ทุกผู้ชมครับรายเดอร์หนุ่มคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้ไว้นะครับ
ไม่ลงมาดูดำดูดีแม้แต่นิดเดียวเอาไปดูนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เป็นหลักฐานจากกล้องหน้ารถคันนี้นะฮะดูแค่นี่เห็นไหม
แล้วไปเลย เอาถ้าอย่างนี้เขาจะรู้ไหมว่าเขาชนจักรยานยนต์ โอ้โห
จะไม่รู้ตัวเลยเหรอคะพี่อุ๋ย ใช่ ยังไงต้องรู้นะ
กระจกมองข้างก็ต้องมองเห็นมองหลังก็ต้องเห็นเนี่ยฮะ
นี่รายเดอร์หนุ่มคนนี้เขาบาดเจ็บนะครับ
รถก็ได้รับความเสียหายอุปกรณ์ที่ใช้ทำมาหากินก็พังเสียหาย
โทรศัพท์มือถือก็เสียหายด้วย
เพราะปกติรายเดอร์เขาก็ใช้โทรศัพท์มือถือ
ในการดูพวกแผนท่งแผนที่รับงงรับงานใช่ไหม
เอาไว้ที่หน้ารถนี่ฮะ ได้กล้องหน้ารถคันนี้นะครับ
ที่สามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจน
วินาทีที่เกิดเหตุ ก็เป็นหลักฐานเลย
เผื่อใครขับรถคันนี้นะหรือเจ้าของรถมีใครเอาไปขับ

แถวถนนสาธรณ์เหนือนะฮะตรงข้ามโรงพยาบาลเซ็นหลุยนะครับ
กรุงเทพช่วงเที่ยงเที่ยงสามสิบกรกฎาคมนะครับทุกผู้ชมครับ

บอกว่าเผื่อใครมีกล้องเพิ่มเติม ค่ะ
กล้องหน้ารถกล้องหลังรถในจุดที่เลยไปแล้วเนี่ย
จะได้ตามหาให้หน่อยเพราะว่า

แต่ว่าป้ายทะเบียนรถเนี่ยมันเห็นไม่ชัดเจน
เราได้คุยกับ รายเดอร์หนุ่มคนนี้นะฮะ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าแถวฝั่งทน
กำลังขี่รถกลับมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็ตามภาพเลยนะ
เขาบอกเขาอยู่เลนส์สองเพราะว่าเลนซ้ายสุดมีรถออกมาจากซอย
อยู่ดีฟอร์จูเนอร์คู่กรณีเบียดมาจากข้างหลัง
ชนจนล้มลงแล้วก็ ขับหนีหายไปเลย
นี่เขาบาดเจ็บแบบหัวกระแทกพื้นอย่างแรงเลยนะครับ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยไม่ทันมองเลยว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ทะบงทะเบียนคู่กรณีก็ไม่เห็นเพราะขับหนีไปเลย
ตอนนี้ก็ได้กล้องหน้ารถคันนี้นะฮะที่เป็นหลักฐานไปแจ้งความไว้ที่สอนอยานนาวานะครับ
อาการบาดเจ็บก็มีข้อมือบวมนะแขนขาช้ำถลอกหมด
จักรยานยนต์กับมือถือก็พังเสียหาย แล้วก็ต้องหยุดงานไปอีกสี่วันสูญเสียรายได้
ก็เลยอยากให้มาแสดงตัวมารับผิดชอบหน่อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ความเร็วประมาณสี่สิบห้าสิบปกติครับ
ก็จะอยู่ดีก็จะมีรถเบียดมาทางหลังขวาครับ
แล้วผมก็ล้มไปเลยผมซึ่งผมไม่รู้เลยว่าเป็นรถอะไร
หรือว่าทะเบียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีข้อมือบวมครับ
แล้วก็รอยถลอก ข้อศอกแขนแล้วก็ขาช้ำ แล้วมีคนลงมาช่วยเหลือพี่ไหม
เยอะครับแถวนั้นลงมาช่วยเก็บของช่วยอะไรหมดเลยครับ
ที่ผมหยุดงานสามวันสี่วันอย่างเงี้ยครับมันก็มีผลเยอะอยู่นะครับ

ทุกคนทุกคันเขามีน้ำใจลงมาช่วยเหลือกันหมด
ค่ะ เหลืออยู่คันเดียวคือคันที่ชนนั่นแหละ
ก็เผื่อจะมีกล้องหน้ารถจากรถคันอื่นที่วิ่งเส้นนั้นช่วงเวลานั้นพอดี
เผื่อจะเห็นทะเบียนรถเป็นหลักฐานนะคะก็ฝากนิดนึง